คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์ที่อ่างทองนะคะตีหนึ่งเมื่อวาน
จะเห็นภาพมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์มากับแฟนสาว
ไปที่ร้านสะดวกซื้อแต่ปรากฏว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นห้าคนมารุมทำร้ายค่ะ
นี่ค่ะนายสรศักดิ์อายุยี่สิบเอ็ดปีคือคนเจ็บนะคะที่พาแฟนสาวไปซื้อของ
วัยรุ่นที่มาทำร้ายเนี่ยนะทั้งต่อยทั้งใช้หินทุบหัวทั้งใช้ปืนข่มขู่
นี่คือกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะ คือจังหวะที่เกิดเหตุอะมันไม่เห็นภาพ
แต่เห็นตอนเดินผ่านหน้ากล้องวงจรปิดไปแบบนี้ค่ะ
คนเดินนำหน้าคือในโอ๊คในโอ๊คเป็นคนต่อยในเอสเดินชูปืนตามมา
คนที่เดินแยกออกมาแล้วก้มหยิบหินคือในต้าในต้าเป็นคนเอาหินไปทุบหัวเขาอะ
เนี่ยนะคะพอเดินผ่านกล้องไปผ่านไปสักนาทีหนึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุก็กลับไปที่รถจักรยานยนต์ของตัวเอง
แล้วก็ขี่หนีไป ทีมข่าวของเราตามเรื่องให้นะคะไปที่สามโก้อ่างทองค่ะ
ก็ไปคุยกับนายสรศักดิ์คนเจ็บที่ร้องเรียนมาเขาก็เลยพาทีมข่าวไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็ให้ดูแผลด้วย
เขาเล่าว่ากลุ่มก่อเหตุเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ซึ่งก็เขาก็รู้จักนะ
บางคนแก่กว่าเขาก็ยกมือไหว้นะ ตอนเกิดเหตุไปซื้อข้าวกับแฟนก็ขี่รถจักรยานยนต์ไป
แฟนซ้อนท้ายผ่านกลุ่มผู้ก่อเหตุเขานั่งกันหน้าร้านคาราโอเกะก็ยังทักกันอยู่เลย
ซื้อของเสร็จขี่รถผ่านในต้าตะโกนมาว่าจุดจุดจุดอะไร
เขาก็ขี่รถเลยไปจอด เปิดใต้เบาะ เพื่อเอาข้าวที่ซื้อใส่ หยิบนมเปรี้ยวขึ้นมาดื่ม
กลุ่มผู้ก่อเหตุตรงมาถามว่ามึงออยเหรอแล้วก็ทำร้ายเลย
ต้าเป็นคนด่าแล้วก็เอาหินทุบหัวนะคะในโอ๊ตเป็นคนต่อยจนเขาล้มลงนะคะ
เป็นคนมีปืนขึ้นลำกล้องปืนแล้วพูดว่ามึงมีแค่นี้เหรอ
แล้วเอาปืนมาเจาะด้วยแล้วทำร้ายเขาค่ะ
แล้วไล่ให้เขากลับไปนอน แล้วแบบโอ้โหมันจะมีคนทำร้ายอยู่สามคน
ใช่ไหมที่เหลือก็ไม่ได้แบบไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรนะ
ยืนดู เขาขี่รถไปขอความช่วยเหลือที่บ้านพี่สาว
ในสภาพเลือดท่วมนะคะที่หัวที่หน้าที่ตัว
แล้วก็เรียกรถกู้ภัยมาเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุหลอกให้ไปทางอื่น
พี่สาวต้องวิ่งไปยืนโบกอยู่หน้าปากซอยบ้านอะ ครับ
กรถกู้ภัยที่จะมาช่วยอะ ก็เลยแจ้งความสภ.สามโก้ค่ะ
คือแฟนเขาก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะยอมรับว่าตัวเขาเองก็มีเหล็กใต้เบาะรถ
แต่เอาไว้ตีหมาไม่ได้เอามาทำร้ายใคร
ผมก็เปิดเบาะเพื่อจะเอาข้าวเก็บใส่แล้วผมก็จะเอายาคูขึ้นมากิน
เพราะว่าผมตอนนี้ลดหุ้นอยู่พี่กำลังจะลดหุ้น
เสร็จแล้วปุ๊บเขาหาผมจะเอาปืนเอามีดไปแทงเขา
ทั้งที่ผมกับเขาไม่ได้ทะเลาะกันแล้วผมก็งงจู่อะไร
เราแต่ผมตอนนั้นยังไม่เปิดเบาะยังไม่เปิดเบาะพี่ยังปิดเบาะอยู่
จู่ปุ๊บเขาก็กูเข้ามาทำร้ายผมเลยพี่ไม่รู้พี่
เขาบอกว่าผมขี่รถกวนทั้งที่ผมปกติของผมนะ
เป็นคนขี่รถช้ามากมันเกินไปพี่บางครั้งไม่ชอบขี้หน้าเราก็คุยกับเราดีก็ได้
แฟนผมจะอยู่กับใคร แล้วพ่อแม่ผมจะอยู่กับใคร
มันมีประเด็นตรงนี้นิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
กลุ่มผู้ก่อเหตุถามคนเจ็บว่า

คนเจ็บมีน้องชายชื่อออย
มาถามว่ามึงออยเหรอคือชื่อน้องเขา
ใช่ค่ะแล้วเขาหน้าคล้ายกันมากพี่อุ๋ย
ตัวคนเจ็บกับน้องชายที่ชื่อออยหน้าคล้ายกัน

เราได้คุยกับน้องชายคนเจ็บที่ชื่อว่าออยนะคะ
ออยบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์เขามีเรื่องเขม่นกับในนะ
ก็คือหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ

ก็มาตามหาน้องสาวที่ห้องพักก็ไม่เจอ
ก็เลยเชื่อว่าตีผิดตัว
ออยกับพี่ที่โดนทำร้ายหน้าคล้ายกันมาก

คือก่อนเกิดเหตุถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถวนเวียนอยู่ที่หอพักนั่นแหละ
ก็กังวลใจอยู่แหละว่าเอ๊ะพี่ชายจะซวยหรือเปล่า

แสดงว่าเราเคยมีปัญหากับวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่แล้ว

ก็เขามาตามหาน้องสาวเขาซึ่งน้องสาวเขามาหาผมที่ห้องแล้วผมอยู่กับแฟนผม

ผมเลยว่าเฮ้ยมันดึกแล้วนะกลับไปก่อน
อย่ามาเลยเขามากับแฟนเขา

ผมก็เลยบอกก็คือใช้คำหยาบว่าเอ้ยทำไมมึงไม่เชื่อกูอะไรเงี้ย มันด่ามันก็ด่าผม นี่เมื่อกี้ทีมข่าวของเราเทียบหน้าให้ดูนะคะหน้าคนเจ็บกับน้องชายที่บอกว่าหน้าคล้ายกันแล้วอาจจะเป็นการทำร้ายผิดตัว เนี่ยค่ะช่วงกลางคืนมืดๆก็ไม่แน่ใจอาจจะสับสนหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นะคะ เนี่ยพี่ ครับ เออ เออก็คล้ายๆนะ
น้องกันพี่เลยซวยโดนทำร้ายไป อ่าทีมข่าวไป แต่พี่ดูอ้วนกว่าหน่อยนึง
ที่บ้านของในโอ๊คอายุสิบเจ็ด ในโอ๊คไม่อยู่ก็เลยถามแม่แม่บอกไม่รู้เลยว่าลูกไปมีเรื่องไปทำร้ายร่างกายใครเข้ามา ทีมข่าวไปที่บ้านของในต้าอายุสิบเก้าในต้ายอมคุยด้วยค่ะ อืม

ต้าบอกว่ารู้จักกับคนเจ็บ
เคยมาซื้อของที่บ้านไม่เคยมีเรื่องกัน

ก็ชี้แจงหน่อยนะว่าที่ตะโกนด่าไปมันเป็นตะโกนทักทายแบบเพื่อนฝูง

ก็ไม่รู้ว่าคนเจ็บจะจอดรถเปิดเบาะ
คนเจ็บบอกว่าเปิดเบาะเอาข้าวเก็บแล้วเอานมเปรี้ยวมาดื่มใช่ไหม

คนเจ็บจอดรถเปิดเบาะเอามีดยาวออกมายาวเป็นศอกเลย

แล้วมีจุดจุดอะไรให้ของลับกลับไปด้วย

อ้างแบบนี้เขาอ้างแบบนี้แหละมันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราว
ถ้าไม่เชื่อเขาลองไปดูปลอกมีดสิแต่ไม่รู้คนเก็บไปแล้วหรือยังนะ
ปลอกมีดยังตกอยู่ในจุดเกิดเหตุเลยปลอกมีดของคนเจ็บอะ

นี่ค่ะทีนี้ค่ะมีคลิปเสียงที่พี่สาวของคนเจ็บคุยกับในต้านะคะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
มันบอกว่ามันรู้แค่ว่าคนที่ชื่อเอสอ่ะเอาอะไรนะเอาปืนไปขู่มันถามมันว่าเงยออยเหรอ
มันก็บอกมันไม่ใช่ออยมันชื่ออ้ำมันก็บอกอย่างนี้ อันนี้จริงไหมลูก ไม่ม
แล้วละใครต่อยมันซะหัวแตกเลยเนาะ ผมไงตา
นี่ค่ะก็เลยเหมือนข้อมูลมันยังไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ทั้งฝั่งคนเจ็บและฝั่งผู้ก่อเหตุ
นะคะแต่ในต้าหนึ่งในผู้ก่อเหตุก็ขอโทษแล้วบอกว่าตัวเองเมา
ทีมข่าวไปคุยกับพ่อของในเอสพ่อบอกว่าลูกไม่อยู่
ลูกไม่มีปืน ลูกจะเอาปืนไปยิงใครได้ยังไงลูกไม่มีปืน
ตอนเย็นก่อนเกิดเหตุลูกเจ็บมือด้วยเพราะว่าลูกซ่อมรถจักรยานยนต์
นี่ค่ะ ทีนี้ก็ต้องฝากตำรวจก็แล้วกันตกลงเรื่องของฝั่งไหนมันเป็นเรื่องจริงกันแน่
ตำรวจสพสามโก้บอกว่าก็ได้รับแจ้งเหตุตอนนี้ก็นัดคนเจ็บมาให้ปากคำเพิ่มเติม
ส่วนผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนออกหมายเรียกแล้วให้มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
คือใครจะให้ของลับใครก่อนก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีคนถูกทำร้ายบาดเจ็บไง